มาดูเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงสงครานนะครับท่านผู้ชมครับ
อุบัติเหตุบนท้องถนนต้องระวังกันเต็มที่ทั้งขาไปขากลับระหว่างงาน
อย่างวันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ประจวบคิริขันนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่รถกระบะไปชนรถจักรยานยนต์
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์นี่เสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเพชรเกษมในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลปากแพรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขัน
ผู้เสียชีวิตคนขี่รถจักรยานยนต์นี่ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยนะครับ
เด็กชายนรงศักดิ์ครุฑใหญ่อายุสิบสี่ปีนะฮะ
คือสิบสี่ปีนี่ความจริงยังทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้เลยนะ

กระโหลกศีรษะนี่แตกนะฮะเลือดไหลนองพื้นถนนเลย
ส่วนห่างจากรถจักรยานยนต์ไปเนี่ยจักรยานยนต์ของผู้ตายคือ
สีบรอนเงินที่จอดอยู่สภาพยางหน้าล้อขวาแตก
ไฟด้านหน้าขวานี่ก็เสียหายนะครับ
คนขับรถกระบะชื่อว่านายวารียิ้มย่องอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
บอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังขับรถกระบะจะไปดูชนไก่ในงานสงครานที่ชายทะเลบางสะพานน้อย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยอมรับว่ารถเสียหลัก พุ่งชนพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ที่กำลังขี่จะไปเที่ยวงานสงครานเหมือนกัน
พนักงานสอบสวนสพบางสะพานน้อยตอนนี้ก็ควบคุมตัวไปแล้วนะครับ

ส่วนที่จังหวัดแพร่ค่ะก็มีอุบัติเหตุนะคะเนี่ยค่ะโอ้โหดูสภาพรถสภาพถนน
เพื่อช่วยชีวิตนายวศิลปจีระสุวรรณกิจคนขับคือติดคาซากรถเลยค่ะ
แล้วดูรถสิคะพังยับขนาดเนี้ย
บนถนนบายพ้าสายนอกแพร่น่านพื้นที่หมู่สี่ตำบลเหมืองหม้ออำเภอเมืองแพร่
กู้ภัยใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมถึงจะงัดร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้
คนนี้บาดเจ็บสาหัสสภาพรถก็พังเสียหายยับทั้งคัน
กู้ภัยต้องนำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแพร่คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ไปชนเสาไฟส่องสว่างตรงเกาะกลางถนนนะคะ แล้วก็ข้ามไปชนประสานงากับรถกระบะที่เขาวิ่งมา ครับ โอ้
เขาวิ่งมาทางเขาปกติ ใช่แล้วประสานงาแบบแรงอะค่ะ เขาวิ่งมาดีดีเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจสพเมืองแพร่ก็จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็พุ่งข้ามเกาะกลางมาเลยอะค่ะ อ่า
ส่วนที่รัชบุรีครับท่านผู้ชมครับที่ถนนเพชรเกษมหน้าสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคที่อำเภอเมือง
แล้วก็เสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทางนะฮะพังยับเยินหมดเลยนะครับทั้งสองคัน
ชิ้นส่วนรถนี่กระจัดกระจายเกลื่อนหมดเลยนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ทำให้นายฉลวยสร้อยดอกสนอายุหกสิบห้าปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียชีวิตเลยนะฮะ
สภาพศพนี่แขนขาหักศีรษะแตกแล้วก็มีเด็กหญิงอีกสองคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีไปแล้วนะครับ
นายแพทย์การวงทันตกรอายุสามสิบแปดปีเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลราชบุรีคนขับรถเก๋งที่พุ่งชนจักรยานยนต์พ่วงข้าง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำงานที่โรงพยาบาล พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็เปลี่ยนเลนอย่างกระทันหันทำให้ตนเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
จากนั้นทั้งสองคันก็กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง ตั้งสติได้ก็รีบวิ่งมาดูรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ
พบว่าคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคือนายฉลวยเนี่ยคือตอนนั้นกำลังอาการหนักเลย
ก็เลยพยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่เป็นผลเสียชีวิตคาที่นะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบกล้องหน้ารถนะฮะเพราะว่ารถยนต์คันนี้เขามีกล้องหน้ารถ
ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์มันเป็นอย่างที่คนขับรถยนต์เขาบอกหรือเปล่าว่าจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยอยู่ก็เปลี่ยนเลนกระทันหันตัดหน้าเขาจริง
กล้องหน้ารถก็มีประโยชน์นะคะ